จากเลขปังมาดูพ่อบ้านปังกันบ้างดีกว่า
ต้องยกให้เป็นตำแหน่งพ่อบ้านดีเด่นเลยคุณผู้ชม
สำหรับพี่อีทโปรงลางสะอ่อนล่าสุดนะคะ
คือเป็นคนรักครอบครัวจริงพี่อีทเนี่ยทำงานทุกอย่างทุ่มเท
ให้เวลากับครอบครัวพี่อีทบอกว่ายกเลยครอบครัวอันดับหนึ่งค่ะ
แล้วก็เพื่ออยากให้ลูกชายน้องนาวาตอนนี้กำลังโตเลย
ต้องให้มีที่วิ่งเล่นเป็นฟิล์มแบบว่าสนามย่ากว้างติดธรรมชาติ
พี่อีทเขาก็เลยเปย์ชุดใหญ่พี่แจ๊คควักเงินแปดหลัก
ฝากนับให้หน่อยสร้างบ้านใหม่ไปเลยจ้านะ โอ้ เห็นไหม สิบล้านนะ เออ
แล้วบ้านหลังนี้ไม่ใช่หลังแรกคุณผู้ชมนี่สวยมาก

เพราะว่าอะไรประกาศขายหลังที่สองไปก่อนนะ

อีทบอกเลยว่าตอนนี้ต้องการเจ้าภาพเป็นจำนวนมากเลย
เจ้าภาพคือคนมาจ้างงจ้างงานพร้อมหมดเลย
จ้างได้แบบไม่เกี่ยงงานค่ะ
เราเหนื่อยแต่เราก็ต้องอยากจะหาอะไรที่มันดีๆให้กับครอบครัว อย่าง น้ำพักน้ำแรงที่เราสะสมมาอะไรมาเราก็พอเราได้มาซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยเราก็มีความสุข มีความภูมิใจที่เราหามาด้วยด้วยตัวเองครับผมเพราะว่าสิ่งสำคัญคนข้างๆเรานี่แหละครับที่เราจะต้องดูแล อันดับหนึ่งเลยถ้าเขามีความสุขก็ทำให้เรามีความสุขทำงานมีความสุขไปด้วยนะครับก็ดีใจแหละเพราะว่าเขาได้มีสนาม
มันวิ่งเล่นมีพื้นที่คว่างขวางมากขึ้นแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นธรรมชาติมันติดสนับกอร์ฟมันสามารถวิ่งวิ่งเล่นแล้วคนในหมู่บ้านมันก็มีถนนส่วนตัวอะไรส่วนตัวมันก็มีความเป็นหรือว่าคุณภาพชีวิตเราก็ไม่ใช่ว่าที่เดิมไม่ดีมันมีสิ่งแวดล้อนอะไรต่างมันทำให้เราก็ผ่อนคลายตื่น
นะคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าทุกบาททุกสตางค์ทำมาเพื่อครอบครัว ค่ะ ค่ะแล้วก็ทะเบียนรถเมื่อสักครู่นะคะ ดิฉันส่องแล้วที่หน้าบ้านหลังใหม่ อะไรนะ

สายตายาวนะก็เห็นชัดอย่างนี้แหละ